เหตุการณ์ตรงนี้หน่อยที่ชัยภูมิเนี่ยต้องบอกว่าน่าเศร้ามาก
หนุ่มคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีเมื่อเช้าขี่จักรยานยนต์ไปส่งน้องที่โรงเรียน
ขากลับเนี่ยไปประสานงากับรถยนต์ที่กำลังเลี้ยวเข้าซอยนะฮะสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ

นี่คุณแม่นะครับมาถึงที่เกิดเหตุ
เห็นศพลูกชายก็ร้องไห้แทบขาดใจแล้วฮะ
นี่เป็นหน้าร้านอาหารในชุมชนคลองลี่นะครับ
เส้นทางบ้านคลองลี่มุ่งหน้าบ้านโศกตลับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะฮะ

นายพงพัฒน์พิษเพ็งอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
เสียชีวิตใต้ท้องรถเก๋งนิสสันสีบรอนเทาป้ายแดงคันนี้นะครับ
ประตูข้างขวาฝั่งคนขับเนี่ยพังยับเลยกระจกแตกระจายเลยนะครับ
รถจักรยานยนต์ที่นายพงพัฒน์ขี่มาเนี่ย
คืออัดติดอยู่กับท้ายรถเก๋งฮะ
เละทั้งคันเลยนี่ครับ
คนขับรถเก๋งบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาเนี่ยแล้วก็ชะลอนะครับ
เพื่อจะเลี้ยวเข้าซอยหลังจากนั้นคือเธอบอกก็มองแล้วว่า รถไม่มีนะฮะ
ก็เลยเลี้ยวพอเลี้ยวไปเท่านั้นแหละจักรยานยนต์เนี่ยมาชนอย่างจัง
ผู้ชายขับนี่นะฮะแล้วคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยร่างกระเด็นมุดเข้าไปติดอยู่ใต้ท้องรถเสียชีวิต
คุณแม่หลังจากได้รับแจ้งเหตุก็เดินทางมาในที่เกิดเหตุนะฮะ
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือร้องไห้แทบขาดใจ
บอกว่าเป็นการสูญเสียลูกชายโดยที่ไม่ได้สั่งเสียกันเลย
แล้วไม่มีลางบอกเหตุมาก่อนด้วย
เก่งนะติ มันเอาชีวิตลูกหนูขึ้นมาได้บ่ มันเอาชีวิตลูกหนูขึ้นมาให้หนูได้บ่ มันเลี้ยวมันก็บ่เบิ่งรถข้างหลังมา เอาชีวิตลูกหนูขึ้นมา

ก็ดูแล้วว่าไม่มีรถมา จังหวะพอเลี้ยวเท่านั้นแหละ
จักรยานยนต์คันนี้มาชนเลยนะฮะตำรวจบอกว่าต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เพื่อจะดูหลักฐานว่าการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ย
ฝ่ายไหนผิดถูกแบบไหนอะไรยังไง อืม